ขอบคุณครับคุณมินครับกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจะถึงเรื่องของ Victoria's Secret ขอตอบคำถามแฟนรายการขีดเส้นใต้ท่านหนึ่งที่ท่าน ท่านเห็นผมพูดเรื่องการปฏิรูป กระบวนการยุติธรรม พูดเรื่องการปฏิรูปตำรวจ พูดเรื่องการปฏิรูปการสอบสวนบ่อยๆ ท่านตั้งโจทย์ขึ้นมาว่า
ให้ช่วยถามไปทั้งคณะปฏิรูปเหล่านี้ว่า ทำอย่างไร ในการดำเนินคดีกับบางคดีเนี่ย ถึงจะได้ ตัวจริง มาดำเนินคดีได้
แล้วท่านก็ยกตัวอย่างว่า เวลาตำรวจไปจับบ่อนบ่อนใหญ่ๆบ่อนสำคัญสำคัญที่มีชื่อมีเสียงเนี่ย จะสังเกตว่า ทุกครั้ง คนที่รับเป็นเจ้ามือ
เจ้าบ้าน รับเป็นผู้จัดให้บริการเนี่ย ไม่ใช่เจ้าของตัวจริง คนที่เป็นเจ้าของบ่อนตัวจริงใครก็รู้ ว่าเป็นใครแต่ไม่เคยแผ่วผ่านเลยครับ
เพราะกฎหมายสาวไม่ถึง ฉะนั้น แฟนผู้ชมรายการขีดเส้นใต้ ท่านนี้ท่านบอกว่า ลองช่วยหยิบเรื่องนี้ ไปซักไปถามเอากับ คณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติ
ธรรมคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจคณะกรรมการปฏิรูปการสอบสวนหน่อยสิ ว่า ไหนๆจะปฏิรูปกันแล้วเนี่ย เรื่องเหล่านี้ทำได้ไหม ทำยังไงสอบสวนถึงจะสาวถึงถึงเขาจะตัดตอน จ้างนอมินีจ้างผู้ดำเนินการแทนแต่ว่า ตัวจริงก็ยังลอยนวลอยู่ได้อย่างนั้น อันนี้สังคมขาใจ
ทำยังไงถึงจะ สาวถึง เจ้าของ ที่แท้จริง เพราะว่าเรื่องนี้ มันโยงใยไปถึงเรื่องคดีค้ามนุษย์ด้วย มันใหญ่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะคราวนี้มีคดีค้ามนุษย์ แล้วเราก็เพิ่งมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องค้ามนุษย์ โทษของกฎหมายค้ามนุษย์นั้นก็แพงครับหนักแพงคือโทษสูงว่างั้นเถอะ
แต่ทีนี้ ถ้าสอบสาวไม่ได้ถึงตัวจริง แล้วจะทำยังไงตัวจริงก็ลอยนวล ตอนนี้ก็รอฝากความหวังไว้กับพลตำรวจเอกศิวรา รังสิตพรามนกุลเพราะเมื่อวานนี้ท่านให้สัมภาษณ์โอ้โห
ดูเดือดเลยครับ บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องดำเนินการจนถึงที่สุด
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคนที่รับสมอ้างเกี่ยวกับเรื่องอาบอบนวดก็อย่างนี้ครับ
จะมีใครสักคนรับสมอ้างเป็นเจ้าของเป็นผู้จัดการเป็นคู่ขอใบอนุญาต
แต่ตัวจริงนั้นไม่ถึง กระบวนการรับผิดแทนจึงมีมาตลอด
เมื่อรับผิดแทนมีมาตลอดเจ้าของก็ไม่เข็ดแล้วก็ให้มีการทำผิดไปเรื่อย
แต่ว่าคราวนี้ไม่แน่เสียแล้วครับ เพราะว่ามีคดีค้ามนุษย์มาเกี่ยวข้องด้วย
คนที่ออกหน้ารับผิดแทนต้องติดคุก คือถ้าไม่ติดคุกเนี่ยลำพังโดนค่าปรับ
คนพวกนี้เขาไม่หวั่นหรอก เพราะเจ้าของเนี่ยเขาจ่ายค่าปรับให้เขาดูแลให้
แต่ถ้าติดคุกเนี่ย รับจ้างเป็นเจ้าของรับจ้างเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตแล้วติดคุก
เพราะว่าเรื่องนี้จะได้เอาไปยันเป็นหลักฐานว่าท่านพูดไว้ยังไงแล้วสุดท้ายจะเป็นยังไง
ผลตำรวจเอกศีวรา รองผบตร ท่านบอกอย่างนี้ครับ
ที่เมื่อวานเนี่ยท่านสั่งการหลายข้อ
ข้อที่หกเช่นนะให้ปปงไปตรวจสอบเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกหน่วยงาน
แล้วข้อที่เจ็ดกรณีผู้กระทำความผิดร่วมประเวณีกับเด็ก
ให้สืบสวนสอบสวนติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีทุกราย
ใช้มาตรการเหมือนกรณีการค้าประเวณีเด็กที่จังหวัดแม่ห้องศร

ใครมีความสัมพันธ์กับเด็กเอาให้หมด
ทั้งนี้ในส่วนการดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น
ทราบว่ามีหน่วยงานที่ถูกพาดพิงถึงสี่หน่วย
คือกองบัญชาการนครบานกองบัญชาการสอบสวนกลางกองบัญชาการท่องเที่ยว
และ ตรวจเงินเข้าเมือง
สั่งการให้แต่ละหน่วยไปตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงทันที
ไม่ต้องรอข้อมูลจากหน่วยไหนแล้ว

แล้วที่ต้องขีดเส้นใต้ตรงนี้
การสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีในเรื่องนี้

ไม่กลัวว่าใครจะเป็นเพื่อนใครนี่ ไม่กลัวว่าใครจะเป็นเพื่อนใคร
ใครจะมีอิทธิพลอย่างไร ถ้าพบว่าใครผิด เอาหมด
ถ้าทำผิดเอาหมด พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตร
ได้สั่งกำชับให้ดำเนินการทุกรายตามพยานหลักฐาน
ฉะนั้นที่เมื่อวานผมบอกว่าสุดท้ายเรื่องที่เกิดขึ้นนี้คงเป็นการลงโทษ
ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่อะไรมากไม่ได้ อย่างมากก็ สั่งให้ย้ายไปสักพักหนึ่ง
แล้วกลับมาใหม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา
แต่ว่าคราวนี้มีคดีค้ามนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
คดีค้ามนุษย์อย่างที่บอกแล้วเมื่อสองสามปีที่แล้ว
ทหารยศพลโทยังโดนเลยครับ แล้วนับประสาอะไรกับตำรวจ
ฉะนั้นงานนี้ผมเชื่อว่าหวยจะออกมาไม่เหมือนทุกครั้ง
ทุกครั้งก็คือว่ารู้กันตั้งกรรมการสอบพอเป็นพิธี
ย้ายออกนอกพื้นที่ชั่วคราวแล้วก็กลับมาใหม่
แต่คราวนี้ถ้าฟังพลเอกศรีวราพูดไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าแน่นอนครับ เรื่องของหลักฐานเรื่องของกฎหมาย
เอาอารมณ์ไปจับอย่างเดียวไม่ได้ เรื่องของตำรวจที่มีชื่อ
ว่าไปใช้บริการแล้วให้เขารับรอง หรือรายชื่อตำรวจที่ มีชื่อว่าไปรับสวย
หน่วยนั้นหน่วยนี้เงินเท่านั้นเท่านี้
อันนี้ ต้องทำใจถึงจะเป็นจริงแต่ว่าถ้าหลักฐานสาวไม่ถึง
ไม่เพียงพอเนี่ย สารก็ไม่ลงนะครับ
เพราะ ตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะมีข้ออ้างได้ว่า
เรื่องโพยแบบนั้นเนี่ยใครไปเขียนกันแกล้งใครก็ได้
ถ้าไม่มีหลักฐานอย่างอื่นมีแค่ตัวหนังสือ
จ่ายจ่าเท่านั้นจ่ายนายร้อยเท่านั้นจ่ายผู้กำกับเท่านั้นจ่ายนี่เท่านี้
แล้วจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าเป็นจริง
เขาก็ยืนกระต่ายขาเดียวว่าไม่จริง เขาไม่เกี่ยว
เมื่อไม่จริงไม่เกี่ยวหลักฐานไม่พอ ก็ประโยชน์กับจำเลยสิครับ
อันนี้ที่ยัง ที่ยังคาใจอยู่ว่าทำยังไงให้หลักฐานสาวถึง
อย่างตำรวจกรณีภูมิกับวังทองหลาง อ้าววันนี้เขาก็บอกว่า
เขามารายงานกับผู้บัญชาการว่า วันที่เกิดเหตุที่ว่าเขาไปรับรอง
ไปให้รับรองแล้วก็ไปอยู่ในอาบอบนวดเนี่ยอ้าวเขาบอกวันนั้นเขาอยู่กับครอบครัว
เขามีหลักฐานว่าอยู่กับครอบครัวอ้าวแล้วยังไง
ถ้าหลักฐานนั้นเชื่อได้หรือว่าครอบครัวเข้าใจ
เอาละที่ไปเที่ยว อาบอบนวดไปอะไรต่ออะไรเนี่ย
สมมุติว่าเอาเมียเข้าใจไม่เอาเรื่อง แต่ว่าเอ๊ะจะปล่อยให้ผัว
พลอยลำบากลำบลติดคุกติดตารางก็หันกลับมาเป็นพยานให้
เอาอย่างนี้จะว่ายังไง เรื่องแบบนี้บางที บางทีเราก็ไม่ได้ดังใจ
แต่ในขณะเดียวกันเราก็เราก็จะเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้เหมือนกัน
แล้วมีข่าวเพิ่มเติมแม่วันนี้
วันนี้มีข่าวอย่างนี้ครับเพิ่มขึ้นมาว่า
คุณวิจารณ์สิมาฉายา ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ท่านบอกว่ากรมทรัพย์ ได้มีหนังสือไปยังสถานบริการอาบอบนวดแล้ว
รวมทั้งให้ออกตรวจว่าที่ใด ยังมีการลักลอบใช้น้ำบาดานบ้าง
แต่ยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดผลการสอบมายังกระทรวง
อย่างไรก็ตามถ้าพบว่าสถานที่ใด
ที่ยังมีการลักลอบใช้น้ำบาดานอยู่
สามารถใช้อำนาจอธิบดี
สั่งปิดบ่อบาดานดังกล่าวได้ทันที

สมัยที่ ดรอาทิตย์อุไรรัตน์เป็นผู้ว่าการประปา
ผมยังทำข่าวอยู่เลยครับตอนนั้นน่ะ
เคยไปคุยกับดรอาทิตย์ดรอาทิตย์บอกว่า

อาบอบนวดแต่ละแห่งเนี่ยไปดูบินที่เขาใช้น้ำประปาสิครับ

ก็ได้รับการอธิบายว่าเขาต่อมิเตอร์ประปาเนี่ย
เอาไว้พอเป็นพิธีใช้น้ำนิดหน่อย

การเจาะบาดานเนี่ยทำให้แผ่นดินซุด
เขามีข้อห้ามแล้วนะครับเจาะบาดาน
แต่ว่าอาบอบนวดทั้งหลายเขายังคงใช้น้ำบาดานอยู่
เพราะอะไรฮะ เพราะถ้าไปจ่ายน้ำ ให้การประปานครหลวงมิเตอร์อย่างนั้นเนี่ย
รับรองได้ว่า โอ้โห จ่ายค่าน้ำอย่างเดียวเนี่ยมหาศาล
มหาศาลเขาถึงเจาะน้ำบาดานแล้วตอนนี้ท่านประหลัดกระทรวงบอกว่านี่
กำลังให้ไปเร่งตรวจสอบว่าที่ไหนบ้างยังใช้น้ำบาดานอยู่
แล้วถ้าตรวจสอบพบ ต้องดำเนินการ สั่งปิดบ่อน้ำบาดานได้
เอาถ้าสั่งปิดบ่อน้ำบาดานได้คุณก็ต้องกลับมาใช้น้ำปลาปลา
อย่างนี้ละยุ่งนี่จะเห็นว่าตอนนี้หลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง
เข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อที่จะดำเนินการกับสถานอาบอบนวด สุดท้ายดูข้อมูลหน่อยครับ
ข้อมูลสถานอาบอบนวดเนี่ย หนังสือพิมพ์เขาไปขุดคุยมา
เขาบอกว่ามีทั้งหมดในกรุงเทพนะแปดสิบสองแห่งเนี่ยท่านดูในจอสิฮะ
มักกะสัน ยี่สิบเอ็ด แห่งห้วยขวาง สิบสี่ แห่ง
สนสุธิศาลแปดแห่งสนบางยี่ขันเจ็ดแห่ง
สนพญาไทหกแห่งสนวังทองหลางห้าแห่งสนลุมพินีสี่แห่ง
สนพระพลาชัย ยี่สิบสอง แห่งสนปทุมวัน สอง แห่ง
สนคลองตันสองแห่งสนบางรักสองแห่ง
สนสำราญราชหนึ่งแห่งสนภาษีเจริญหนึ่งแห่งสนพระราชวังหนึ่งแห่ง
สนบางนาหนึ่งแห่งสนบุคโลหนึ่งแห่ง
สนวัดพระยาไกรหนึ่งแห่งสนทองหล่อหนึ่งแห่ง
สนบางชันหนึ่งแห่งและสนตลิ่งชันอีกหนึ่งแห่ง
เนี่ย มีแค่นี้นะครับ เขาไม่ให้เปิดแล้วอาบอบนวดเนี่ย
ดำรงอยู่ได้ทุกวันนี้เป็นใบอนุญาตเก่า
และถ้าจะซื้อขายใบอนุญาตเก่าเพื่อไปเปิดกิจการใหม่โอ้โหแพงครับ
มีสองเรื่องที่ตอนนี้เขาไม่ให้ใบอนุญาตแล้วหนึ่งอาบอบนวด สองโรงแรมม่านรูด
ฉะนั้นเมื่อไม่มีใบอนุญาตใหม่ เขาขายกันใบหนึ่งหลายสิบล้านเลยครับ
ผมไม่แน่ใจว่าหลักเท่าไหร่นะแต่แพงมากเพราะว่าเป็นกิจการที่ ทำมาค้าขายดีครับ
เอาละนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ ต้องตามดู คำประกาศสิทธิ์ของพลเอกศรีวราครับว่า
ในที่สุดจะสาวถึงต้นต่อมากน้อยแค่ไหนเป็นเพื่อนใครไม่สนใจใครมีอิทธิพลแค่ไหนไม่สนใจ
จะติดตามดูครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ
เราจะยึดคำพูดนี้ไว้ในใจของประชาชนเลยนะคะว่าขอให้ทำได้จริงอย่างที่พูด

ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะ เรื่องนี้มันเป็นอย่างที่คุณสุภาพเคยบอกอะมันเหมือนละครฉายซ้ำ
แค่เปลี่ยนตัวละครแต่ว่าพล็อตเรื่องเหมือนเดิมแล้วเมื่อไหร่ละครเรื่องนี้จะจบจริงสักที
หวังว่าจะไม่มีการเปลี่ยนโลเคชั่นไปที่ใหม่นะ กับละครเรื่องแบบนี้นะฮะ อีก